คุณสองคนแล้วก็พาคุณผู้ชมไปย้อนความหล่อของก๊อปไมค์กันหน่อยดีกว่า

เข้ามาทักกันหน่อยสิครับไม่ต้องเขินเลยไม่เอานะ

ฟิลนั้นผมซอยรากไซยุคนั้นต้องมา
ใครยังร้องเพลงนี้ได้เราคือเพื่อนกัน
ยุคนั้นเนี่ยสองหนุ่มเขาฮอตจริงอะไรจริงคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานทั้งคู่มาบอกข่าวดีในงานแถลงข่าว
เรียกเลยว่าฝนจะตกแค่ไหนรถจะติดใครจะบ่นกลด่าในโซเชียลอะไรไป
แต่แฟนมารอให้การต้อนรับแบบว่าอบอุ่นมากน่ารักมาก
คุณผู้ชมเพราะว่าก๊อปไมค์เนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ว้าว เอาให้มันสะเทือนกันไปถึงอนาคตไปเลยนะ
เป็นการกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของทั้งคู่คุณสิบสี่

งานนี้ทั้งคู่ก็แซวตัว เองเกี่ยวกับทรงผม รากไซในตำนาน เขาหล่อ อยู่เลยอะ เอ

ตัดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองซอยก็ต้องปัดเป๋ให้มันปิดตานิดนึง
มารอลุ้นกันแล้วกันว่านอกจากเพลงฮิตแล้วก็ความพิเศษของโชว์แล้วนะคุณนะ
แฟนจะได้เห็นลุครากไซของทั้งคู่อีกหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูกันเขาไม่ใช่ฝาแฝดนะคะพี่น้องนะคะ

มาต่ออีกหนึ่งประเด็นของหนุ่มก๊อฟพิชยะค่ะ
หลังจากที่เขาขึ้นคอนเสิร์ตกับโฟไง

โฟมดน่ะเออนะฮะไม่นานมานี้มีการโดนแฉอุ้ยโดนแซวกันกลางคอนเสิร์ตบอกว่าก๊อฟเนี่ย

ตอนนั้นตอนไหนเนี่ยไปฟังกันดีกว่าค่ะ โอหาเรื่องให้กอฟอีกแล้วอะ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

ที่เหลือพูดอะไรเขาแปลไม่ออกอยู่แล้ว
พี่ก๊อฟผ่านไปพี่ไมค์มาบ้าง
หล่อแบบนี้หัวใจสดชื่นสดใสหรือเปล่า
คือชาวเน็ตชูป้ายไฟเชียร์ให้จิ้นกันกับใครล่ะ

คือมันเป็นบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยชุดนี้
หลายคนบอกเฮ้ยนี่ขนาดเขามาถ่ายรายการเขานัดกันป่ะเนี่ยเสื้อคู่

งานนี้จะลุ้นขึ้นหรือเปล่าแล้วก้อยเนี่ยใช่สเปคไหมหรือเปล่า

เห็นข่าวแล้ว

พอได้รู้จักกันอะไรอย่างนี้ก็คือมีการคุยกัน

พอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า

มันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนพี่น้องกันเล่นขำ

อืมไม่ได้จีบค่ะ แจ็คดูทรงว่ามันได้ไหม?

ไหมเขาก็ดูเขินเหมือนกันแต่ว่าใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมถึงจะดูแบบมีเขินบ้างก็ฟังคำตอบแล้วก็ติดเบรกไปก่อนแล้วกันเรื่องหัวใจนะ
แบบนี้ก็เชื่อแล้วแหละว่าพักเรื่องสาวไปยาวก่อนเพราะว่าแพลนงานของหนุ่มไม้เนี่ยยาวเหยียดมาก
แล้วก็มีโปรเจกต์ลุยงานที่ปีหน้าเตรียมจะแบบเล่นเอง
คุมการผลิตเองด้วยโอ้โหเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ
ค่ะแล้วแฟนที่ติดตามข่าวคุณไม้ก็บอกว่าไงนะคะ ใช่ค่ะคุณ

คุณซันนี่แล้วก็คุณละมินตาบอกว่ารอมานาน

ถ้าเป็นแบบผู้หญิงเขาจะเป็นแบบทรงยาวหน่อย

แต่เราจะมีหางยาวเหมือนไปฟังแก้ว

ต้องเคยผ่านมาทรงนี้ ใช่คุณผู้ชม